ก็จัดไปแล้วที่นี่ตอนห้าสิบวันนะคะ
แล้วก็อันนี้ร้อยวันก็จัดอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็เป็นคนที่สนิทจริงมากกว่าวันนี้ค่ะ
ก็ดีใจที่เขาตอนนี้เขามาชวนคุยเรื่อง
เรื่องแหวนก็ได้ เดี๋ยวพักก่อนนะ
ก็ จะเฉพาะเวลาเจอคนที่สนิทจริงอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างเจอแบบป้าตู่
หรือว่าเจอคนที่เหมือนอยู่กับคุณแม่มานานค่ะแต่ว่าถ้าถ้าชีวิตประจำวัน
ตอนอยู่ที่บ้านอย่างนี้ค่ะคุณพ่อก็เริ่มโอเคขึ้นเยอะแล้ว
เราก็พยายามที่จะดำเนินชีวิตต่อไปเพราะว่ามันก็ต้องทำงานต้องอะไรด้วย
เพราะเราก็เราก็ต้องทำงานเลี้ยงดูครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นคุณพ่อก็จะอยู่บ้านหรือว่าไปออกไปเจอเพื่อนอะไร
ส่วนใหญ่ปันก็พยายามหางานเพราะว่าแบบเราก็เป็นคนเดียวที่ต้องดูแลครอบครัว
ก็เลยพยายามที่จะหางานให้เร็วที่สุดตอนนี้ก็พยายามจะหางานประจำทำอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เครียดเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันก็เป็นทางเลือกเดียวที่เรามี
แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็ เข้มแข็งขึ้นนะคะก็จากตอนแรกเนี่ย
ก็แต่ทั้งสองคนก็เหมือนแบบอารมณ์ก็จะแปรปวนช่วงแรกทั้งคู่อย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพอเวลาผ่านไปก็จะเริ่มเริ่มดีขึ้นตามกาลเวลานิดนึงค่ะ
อยู่นิ่งเหมือนเดิม ยังอยู่ตลอดผมก็เห็นของแล้วก็คิดถึงเขาตลอด ก็ยังอยู่
ก็ไม่มีอะไรก็มีของวางของเขาอยู่อย่างเก่าแล้วก็มีรูปภาพมีอะไรที่ตั้งโต๊ะบูชา
วันเขามีอะไรพิเศษเขาก็มา เอาของมาให้แม่
ฮะ เดิมทีเป็นรูปลูกกับเมียนะที่ห้อยอยู่นะ
ผมก็มีแค่นี้ชีวิตผมมีแค่นี้
ไม่มีอะไรมากกว่านี้
ก็ความจริงบ้านบ้านแบบจะของค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่มาตั้งแต่เด็กปันเกิดเลย

แต่ว่าของที่สำคัญสำคัญหรือว่าอะไรที่
เหมือนมีคุณค่าทางใจก็คือจะเก็บหมดทุกอย่าง เยอะฮะสามสี่คันรถแล้วไปทีละครั้งทีละครั้งเยอะเยอะมาก เยอะค่อนข้างมาก มี มูลนิธิ มารับที่บ้านไปอะค่ะเพราะของ
ที่แบบว่าเหมือนคุณแม่คุณแม่เขาอยากจะให้บริจาคอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเราก็ทำต่อค่ะ โดยเฉพาะของปันๆตอนเล็กๆเยอะมาก
ก็บริจาคไปแล้วก็เสื้อผ้าแหวน

อะไรให้เขาคิดเอาลองตัดสินใจกัน

ว่าเขาก็ปรึกษา เรื่องสำคัญสำคัญของเขาอะไรอย่างนี้ครับ
ทุกเรื่องเรื่องงานเรื่องสมัครงานเรื่องสัมภาษณ์งาน
แล้วก็เรื่องวางแผนอะไรกันไปเล็กน้อยตามอัตภาพเราครับ

แล้วก็งานบันเทิงก็คือทำตอนเวลาว่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเหมือนพยายามจะหางานที่มันจะสามารถอยู่กับเราได้ไปจนเราแก่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้ามีใครติดต่อมาก็รับผ่านผู้จัดการคุณแม่ไปด้วย
คือมันยังไม่ วงการบันเทิงของลูกเขายังคิดว่ายัง
มันยังธรรมดาอยู่นะยังอยู่แถวหลังแถวรองอยู่นะฮะ
ก็เลยต้องเอาเรื่องงานที่มีอนาคต ว่าจะมีเงินเดือนกินไปถึงแก่ถึงเฒ่าได้
ก็ต้องเอาอันนั้นไปก่อน แล้วก็ส่วนมีงานพิเศษก็ปรึกษากัน
ก็ ก็เป็นงานงานไป เป็นห่วงอยู่แล้วเป็นห่วงเป็นห่วงอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่ได้ไปกังวลนะก็เป็นห่วงห่วงตามแบบพ่อเป็นห่วงลูก
ก็เขาก็เป็นเด็กที่เรียนรู้ได้เก่งก็น่าพอใจ
ถ้าไม่มีเขาคงแย่เหมือนกัน คงคงคงไม่วัน
ก็คงจะตักบาทตักอะไรอุทิศส่วนกุศลกันไป
ผมเป็นคนชอบอยู่แล้วด้วยก็เลยทำไปบ้างไม่
แต่ว่าต้องทำ
ต้องทำตลอด แล้วทำแล้วก็สบายใจด้วย
แต่ที่บ้านก็ที่ที่โต๊ะกินข้าวก็ที่ห้องนั่นก็ตั้งรูปแหวน
แล้วก็เป็นแบบจุดทูบจุดเทียนทุกวัน
ก็แย่เหมือนกันผมก็รู้สึกเป็นเยอะเหมือนกัน
เพราะว่ารักกันมากแล้วแหวนเขาเหนื่อยมาก
ก็เหนื่อยกับผมกับลูกมาเยอะ

บอกว่าคุณปันแบบนับถือคุณแม่มาก
ด้านความพยายามและการเป็นผู้หญิงที่แกร่งนะคะ
พอตอนที่คุณแม่อยู่เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้จริงถึงความเหนื่อยของคุณแม่
แต่เมื่อเรามาอยู่ในที่ที่คุณแม่เคยยืน

ปันรับรู้เลยว่ามันเหนื่อยแค่ไหน
ที่ต้องบริหารทั้งงานของตัวเอง
แล้วก็บริหารทุกอย่างในชีวิตนะคะ
ก็จะสู้เหมือนคุณแม่
แล้วก็ยังไงก็จะต้องผ่านไปได้ให้ดีที่สุด
แล้วก็จะเหมือนจะตั้งใจเป็นคนดีอะค่ะมีงานทำไหม ก็สู้ครับแพม
แหวนนี่เขาสู้มาก สู้มากเพื่อลูกนี่
เจนมากทุกวันก็ไม่เคย แบบ ขี้เกียจกับเรื่องช่วย

สุดยอดนับถือเขามากครับ นะคะน้องปันขอบคุณค่ะ
เจตเมตาวิสรังพุทธานัสสนันติ ก็ ร้อยวันนะ
แล้วก็ยังคิดถึงแหวนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็
วันนี้ก็คนใกล้ชิดมากันหมดเลยนะคะแล้วก็ที่

ซึ่งเป็น วัดที่ พี่เกิดที่นี่ใช่ไหม

เพิ่งทราบว่านึกว่าพี่ปุ๊บวชวัดนี้ค่ะนะคะก็วันนี้ตั้งใจค่ะ
ตั้งใจมาเลยทั้งที่มาวัดนี้ไม่ค่อยจะถูกบอกตรงค่ะพี่
นะคะแต่วันนี้ก็ยังบอกแหวนเลยว่าแหวนยังไงก็ตามนะ
วันนี้เนี่ยขอให้เรามาได้ทันเวลานะเพราะว่าออกจากบ้านมา
วันนี้ก็ทุกอย่างราบลื่นดีหมดค่ะ คลำทางมากับเพื่อนนะคะ
แต่ก็มาถึงทันเวลาพอดีก็เลยบอกแหวนแล้วว่าแหวน
ถ้ายังไงเนี่ยเราตั้งใจมาแล้วขอให้เราได้มาทำวันนี้ด้วยกัน
พ่อก็ปลื้มที่เขามา ปลื้มมากก็ คิดว่าเมื่อวานซืนฝนตกหนักใช่ไหมครับ
ก็คิดว่าคงจะไม่มีใครมา เส้นทางก็จะต้องปิดด้วยใช่ไหมคะ
เพราะมันมีพิธีซ้อมใช่ป่ะพี่ คุณนันทิดาก็ก็แสดงสปิริต หนูโทรหาพี่ปูเมื่อวาน
บอกว่าวันนี้เส้นทางอาจจะต้องถูกปิดบ้างนะคะพี่อีกค่ะ
เพราะว่าจะมีพิธีการซ้อมใช่ไหมพี่ใช่ไหมคะ ราชพิธีซ้อมในวันนี้ก็ ค่ะ ครับใช่ พอดีตรงกัน
แล้วก็ที่จะต้องขอบคุณมากคือภรรยาคุณเต๋อนะซึ่งผมรักกันมากผูกพันกันมานานมาก
ลีดพูดอะไรถึงแหวน อืม
ก็ค่ะมาตั้งใจตั้งใจมานะคะแหวนก็เหมือนน้องสาว คนหนึ่งเพราะว่ารู้จักกันมานานมาก
เหมือนกับเป็นครอบครัวของของเราด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้น ถึงถึงวันนี้ร้อยวัน
เรารู้สึกว่ามันเร็ว แต่ว่าแหวนนี้ก็คืออยู่ในใจพวกเราตลอดไปนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครับ คุณพีทพูดถึง ที่ป้าแหวนน้าแหวน น้าแหวนน้าแหวน น้าแหวนพีท ก็น้าแหวนรักพีทมาก น้าแหวน อ๋อค่ะ
ก็ ยังคิดถึงน้าแหวนอยู่เสมอนะคะ ก็ขอให้น้าแหวนไปสบายแล้วกันค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนปลื้มใจค่ะที่คุณแม่มีคนรักเยอะขนาดนี้
แล้วก็เหมือนอยากจะให้คุณแม่ได้เห็นว่ามีคนแบบที่รักคุณแม่
แล้วก็พร้อมที่จะอยู่แบบเคียงข้างของพวกเราไปแบบตลอด

ค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง